ท่านผู้ชมครับจุดประสงค์ของผู้ชุมนุมในวันนี้ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
ก็คือเรื่องของการเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวไว้นะครับ
ล่าสุดนะครับเราตรวจสอบมานะครับ
จากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามตั้งแต่สิบสามตุลาคมสองห้าหกสามนะฮะ
จนถึงวันนี้นะครับวันนี้มีไผ่ดาวดินได้รับการประกันตัวหนึ่งคนเนี่ยนะครับวันนี้
เอาเฉพาะแกนนำหลักนะครับที่ตรวจสอบได้นะครับ
หรือว่าทนายอานนท์ถูกจับกลุ่มเมื่อสิบห้า
ด้วยหมายจับจากคดีการปราศัยที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยถูกตัวถูกส่งตัวไปฝากขังควบคุมตัวที่เรือนจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายอานนท์ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะครับ
แต่ต้องถูกอายัดฝากขังอีกหลายคดีนะครับ
นายอานนท์ก็เลยตัดสินใจไม่ขอประกันตัวออกมา
เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่นในการดำเนินการวางหลักทรัพย์
เนื่องจากถ้าออกมาในคดีนี้ก็มีคดีอื่นอีกหลายคดีนะครับ
เพนกวินพริษฐ์นะครับถูกจับกลุ่มตั้งแต่สิบห้าตุลาคมหกสาม
ด้วยหมายจับจากคดีการปราศัย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วเคยถูกฝากขังที่เรือนจำธัญบุรี
ประกันตัวออกมาแต่ว่าถูกอายัดดำเนินคดีอื่นต่ออีกหลายคดีนะครับ
ตอนนี้ก็เลยถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่เขากำลังชุมนุมกันอยู่นี่แหละ ค่ะ
รุ้งปนัสยานะครับถูกจับกลุ่มเมื่อสิบห้าตุลาคม
ด้วยหมายจับจากคดีการปราศัยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เคยถูกฝากขังที่เรือนจำธัญบุรีได้ประกันตัวออกมาเหมือนกันเหมือนกับเพนกวิน
แล้วก็ถูกอายัดดำเนินคดีอื่นต่ออีกหลายคดี
ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลาง
มีไม้พานุพงศ์จาดนอกนะครับถูกจับกลุ่มตัวเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมหกสาม
ด้วยหมายจับจากการไปปราศัยบนเวทีของรัศดรหกสาม
เมื่อ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนะครับหลังการปราศัยที่เวทีที่รามคำแหง
ถูกฝากขังและคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ

นายเอกชัยหงกังวานถูกจับกลุ่มเมื่อสิบหกตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ด้วยหมายจับในข้อหาประทุษร้ายพระราชินี
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
หลังถูกควบคุมตัวสารไม่อนุญาตประกันตัว

ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีนายสุรนาศหรือว่าตันนะครับ
ถูกจับกลุ่มตัวเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ด้วยหมายจับข้อหาประทุษร้ายพระราชินี
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
หลังถูกควบคุมตัวสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว

ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์นะครับ
ถูกจับกลุ่มตัวเมื่อสิบหกตุลาคม
ด้วยหมายจับการไปปราศัยวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสาม ที่ท้องสนามหลวง
หลังถูกควบคุมตัวได้ยื่นขอประกันตัว
แต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

นายปฏิวัติหรือว่าหมอลำแบงค์นะครับ
ถูกจับกลุ่มตัวตั้งแต่สิบเก้าตุลาคม
หมายจับจากการไปปราศัยเมื่อสิบเก้ากันยายนที่ท้องสนามหลวง
หลังถูกควบคุมตัวได้ยื่นขอประกันตัว

ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนกัน
ค่ะ ก็มีภัยดาวดินที่เพิ่งได้รับการประกันตัว